คนหนึ่งถูกยิงถูกพันด้วยผ้าแล้วก็ไปทิ้งศพไว้

เรื่องของตำรวจที่มีการเตรียมออกหมายจับแล้วก็ไล่ล่าคนร้ายนะครับ
ก็กรณีของคนร้ายที่อุ้มฆ่าโหดนางสาวจีราพรเพชรรัฐ

ส่วนคนคนนี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งหนึ่งในผู้ต้องหา
ที่ถูกออกหมายจับแล้ว นะครับแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ค่ะ

เป็นสามีภรรยากัน เป็นสามีภรรยากัน
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่พบศพ

ในพื้นที่บ้านหนองเป็ดน้ำที่หมู่หก
ตำบลนาโนธอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด

แล้วก็ท้ายทอยมีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
มีผู้มาพบศพเย็นวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่มีคนเห็นผู้ตายคือนางสาวก้อยนางสาวจิราพร
ถูกชายสองคนฉุดกระชากพาขึ้นรถกระบะไป
เมื่อตอนเย็นของวันที่ สามสิบ กรกฎาคม

ก็หลังเกิดเหตุกรณีที่นางสาวก้อยถูกฉุดขึ้นรถไป
ปรากฏว่านางสาวก้อยโทรติดต่อผู้เป็นแม่

แล้วก็มีการต่อรองเหลือ สามหมื่น บาท
โดยคนที่ฉุดกระชากลากถูนางสาวก้อยขึ้นรถไปกักขัง

ให้แม่ของก้อยเอาเงินมาให้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
นะครับ สามหมื่น บาทเอามาให้ครบ
แม่ก็พยายามหาเงินแต่แม่บอกโอ้โหแม่ก็หาเช้ากินค่ำ
ไม่มีเงินเลยสักบาทจะทำยังไงดี
ลูกสาวโทรมาติดต่อกันสองวันแล้วนะ
กับวันที่สามสิบเอ็ด ลูกสาวโทรมาสองครั้ง
ครั้งที่สามที่ลูกสาวโทรมาปรากฏเสียงผู้ชายตะโกนเข้ามาในสาย
บอกว่ามึงต้องหาเงินมาให้ได้ต้องมาตามเวลาก่อนเที่ยง
หลังจากนั้นครับเที่ยงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ผู้เป็นแม่ติดต่อลูกสาวไม่ได้อีกเลย
นางสาวก้อยไม่ได้โทรมาอีกเลย
จนกระทั่งมีการพบศพวันที่สองสิงหาคม

หมายจับสองคน สองคนคือนายเจมส์กับนางสาวหมวย
มีการอนุมัติหมายจับในเจมส์คือนายสุนันจิตภักดี

ก็คือนางสาวหมวยนางสาวยุวเรศกลศึกอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนนี้เขาเป็นสามีภรรยากัน
เป็นชาวบ้านที่อำเภอเขาชัยสนที่พัทธลุง
ก็หมายจับลงวันที่แปดสิงหาคมนะคะ
แล้วก็แม่ของผู้ตายบอกว่าหมวยเป็นเพื่อนผู้ตายด้วยซ้ำ
ค่ะเนี่ยหมายจับนี้นะคะคุณผู้ชม
มีฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดย
ไม่ได้รับอนุญาตมีเรื่องของการกันโชคทรัพย
โดยมีอาวุธปืนมาขู่แล้วก็ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น
ทำให้ปรัสจากเสรีภาพในร่างกาย
ทำให้ผู้ที่ถูกกักขังถึงแก่ความตาย
ครับ ก็เรื่องนี้อะคุณผู้ชม อืม แปดข้อหา
ข้อหานะฮะแล้วก็ไอ้ที่ถูกกักขังนวงเหนียว
แล้วก็ทำให้ตายเนี่ยมันเป็นประเด็นยังไงรู้ไหมฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าทั้งตัวของนายเจมส์แล้วก็นางสาวหมวยเนี่ย
ได้พาตัวของผู้ตายคือนางสาวก้อย
กักขังหน่วงเหนียวไว้ในที่ที่หนึ่ง
เพื่อที่จะทวงหนี้เรื่องของค่าแชร์นี่แหละฮะ
ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่านางสาวก้อยถูกข่มขืนก่อนด้วย

นางสาวก้อยพยายามกราบขอร้องชีวิต

ก็มีการบังคับให้นางสาวก้อยโทรหาผู้เป็นแม่
และหลังจากนั้นนางสาวก้อยมีความพยายามจะหลบหนี
จนถูกผู้ต้องหายิงและเสียชีวิต
อยู่ในบ้านที่ถูกกักขังหน่วงเหนียว

นั่นแหละครับเลยกลายเป็นทั้งแปดข้อหา
ทั้งเรื่องของกระสุนปืนเรื่องของกันโชคทรัพย
กักขังหน่วงเหนียวอะไรต่างนานานะครับ
ส่วนผู้ชายอีกคนนึงที่มีข้อมูลจากพยาน
เห็นว่าผู้ชายคนนี้มากับนายเจมส์ ค่ะ
ลงมาฉุดกระชากนางสาวก้อย ขึ้นรถไป

แต่ออกหมายจับนายเจมส์แล้วก็นางสาวหมวยเอาไว้ก่อนแล้ว

นางปรีดาเพชรรัฐผู้เป็นแม่เนี่ย
ก็เข้าไปนำเท่ากระดูกของน้องก้อยจากเชิงตะกอนออกมา

ซึ่งเมื่อวานประกอบพิธีเผาไปแล้วนะ
วันนี้เอากระดูกออกมา

แม่บอกว่าก็ต้องทำพิธีแหละ
แต่ยังไม่ทำพิธีตอนนี้
ยังไม่ประกอบพิธีเก็บกระดูกและดับธาตุตามประเพณี

แม่รอฮะยังไม่ทำพิธี
จะรอจนกว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มสองคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าน้องก้อยได้
เพราะการกระทำของคนร้ายหดเยี่ยมเกินไป
หลังทราบข่าวว่าตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว

ตัวแม่เองและครอบครัวฝากความหวังทั้งหมด
ไว้กับที่ตำรวจและสื่อมวลชน
ในการที่จะ ช่วยกันทำข่าว
จนกระทั่งสามารถที่จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้

ไม่มีน้ำตาออกมาจากความรู้สึกเสียใจแล้ว
ตอนนี้รู้สึกแค้นแทนลูกมากกว่า
อยากจะให้พ่อแม่ของผู้ต้องหาเนี่ย
มาลองยืนดูศพลูกของตัวเองบ้าง
นี่แม่ของก้อยพูดแบบนี้เลย
อยากจะรู้ว่าพ่อแม่ของเขาจะรู้สึกอย่างไร

ทำไมต้องทรมานก้อยถึงขนาดนี้
อยากจะถามตัวหมวยด้วยคุณ
หมวยซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับเนี่ย

เวลาที่ก้อย พาเธอมาที่บ้าน
เหมือนเป็นเพื่อนกันแหละเพราะเป็นเพื่อนกัน

นี่ฮะนี่คือแม่ของคนตาย
ที่ตัดเพาะออกมาแบบนี้นะครับ

แล้วบาดแผลก็มีทั้งที่บริเวณศีรษะ
แขนขาแล้วก็หน้าท้อง

สมองฉีกขาดปอดฉีกขาด

คือเจอหัวกระสุนที่ฝังในบริเวณแขน

ทีนี้ประเด็นเรื่องของการข่มขืนทางผลชนะสูตรเนี่ย
บอกว่าไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืนนะคะก็อันนี้มันก็สอดคล้องกับใบชนสูตรของตำรวจ เบื้องต้น ครับ
ที่ตำรวจบอกว่าเสียชีวิตจากอาวุธปืนที่โดนยิงอะนะคะ อ๋อสรุปเรื่องของการถูกข่มขืนนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นต้องรอผลชนะสูตรเรื่องของสารคัดหลังในช่องคลอดของก้อยด้วย
นะครับถ้าพิสูจน์ออกมาว่าไม่ใช่การข่มขืนเนี่ยก็อาจจะตัดคดีใดคดีหนึ่งออกไปนะฮะ
สำหรับกรณีนายเจมส์นั้นนะฮะจากการตรวจสอบประวัติพบว่ามีคดีติดตัวหลายคดีนะคุณนะ
ยี่สิบสาม ธันวาห้าแปด มีคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกงหรา
ยี่สิบแปด เมษายน ห้าแปด นะครับ ถูกจับในข้อหาครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็ในปีหกสามก็ถูกข้อหาทำให้เสียทรัพย์และฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลโคกชะงายที่อำเภอเมืองพัทธลุงนี่นะครับ
นี่คือคดีที่ติดตัวมาของนายเจมส์นะฮะตั้งแต่ปีห้าแปด ปีหกศูนย์
แล้วก็ปีหกสองปีหกสามก็มีนะคุณนะปีหกสามเนี่ยอย่างที่บอก
คดีร่วมกันทำให้เสียทรัพย์คดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
คดีร่วมกันครอบครองอาวุธปืนนะครับ
แล้วเมื่อวานตำรวจเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของนางสาวหมวย
ปรากฏก็ไปพบหลักฐานต่างนานาพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคุณนะ
แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์โทรศัพท์และซิมการ์ด

เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทวงหนี้ไงคุณ

และกุญแจสำรองรถยนต์หนึ่งดอก
คันที่ใช้ในการอุ้มนางสาวก้อยขึ้นรถนะครับ

เห็นว่ารถคันนี้ขับไปที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน
โดยมีนางสาวหมวยเป็นคนขับลงจากรถลงมา
กางเกงยีนขาสามส่วน
แล้วก็มีการตรวจพบกางเกงยีนขาสามส่วนนี้

ทีนี้ก็เหลือตามการตามล่าจับกลุ่มตัว

ที่เดี๋ยวเราก็ต้องตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ